ร้องสาวเจ้าของเพลงสุดฮิตเพลงนี้นะคะ
ถ้าใครยังจำกันได้สิบกว่าปีแล้วเพลงนี้ค่ะ
พี่วิธี ลืมเขา จะเข้าโรงเรียนที่ไหน วิธี เสียงมา ติดรอวิชาลืม ใช่นะคะของพี่คนนี้คุณแอร์สุชาวดีค่ะห่างหายไปนาน
ล่าสุดนะคะน้องรถเบ้นของเราไปเจอนี่ไงพี่เขาสวยไหม
รถเบ้นไปเจอนะคะที่งานร้องเพลงนี่แหละ

พี่แอร์สุชาวดีกลับมาอีกครั้ง

ก็มีโอกาสได้ไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษค่ะ
ก็กลับมาก็มาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่บ้านเกิด
จังหวัดโคราชนครราชศรีมาควบคู่กันไปเนี่ยแหละค่ะ

กลับมาครั้งนี้นะคะเธอบอกว่าดีใจมากค่ะ
คิดถึง เอฟ ซี แล้วก็มี เอฟ ซี เข้ามาทักทายด้วยค่ะที่สำคัญ
ที่สำคัญนะคะเธอมีซิงเกิ้ลใหม่มาฝากด้วยนะคะ

ซิงเกิลภาษาอีสานเลยค่ะ

ว่าก็ว่านะคะคุณผู้ชมสาวแอร์สุชาวดีเนี่ยค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าอยู่ในวงการเป็นศิลปินเป็นนักร้องมานานเกือบ ยี่สิบ ปีค่ะ

เธอบอกกับน้องรถเบนนะคะว่าจัดไปสิคะจะรออะไรค่ะ

ซึ่งเธอฝังตะกุดที่แขนมา ยี่สิบ กว่าปีคุณผู้ชม

และตั้งแต่ที่ฝังตะกรุดมานะคะสาวแอร์ก็บอกนะคะว่าปังมากจริงค่ะ
ในเรื่องของความแค้วคลาดความปลอดภัยเฮงปังแล้วก็เจอเรื่องราวอัศจรรย์มากมายในชีวิตเลยค่ะ
เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงไปฟังเสียงของคุณแอร์สุชาวดีกันเลยค่ะ
ตะกรุดจริงฝังมานานแล้วด้วย
ตะกรุดที่ฝังเนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายของหลวงพระคูณนะคะท่านก็คือเป่าให้เลย
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นตะกรุดที่แบบว่าช่วยในเรื่องแบบความปลอดภัยความแค้วคลาดอะไรอย่างเงี้ยไปไหนก็คือปลอดภัย
ก็สองข้างเลยค่ะที่ต้นแขน เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดวงแข็ง เวลาเราจะทำอะไรหรืออะไรเงี้ยเราจะแบบได้ได้สิ่งที่ดีตลอด ไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตาม เฮ้ย ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนตัว